เมื่อวานนี้บันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็นอัปเดตไปแล้วค่ะ
ซึ่งนะคะใครหลายคนก็ประทับใจกับภาพที่พี่เมฆออกกำลังกาย
หน้าตาดูสดใสขึ้นแล้วก็ดูอวบอิ่มขึ้นนะ
ใช่แม้ว่าขาจะเล็กบ้างคุณผู้ชมไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
มันมีคลิปนึงเนี่ยค่ะที่เขาฟิตเน็ตแล้วนะคะ
ซึ่งพี่เมฆบอกว่าเมื่อวานโทรไปสัมภาษณ์อยู่
บอกว่าพี่เนี่ยยังมีตุ่มขึ้นที่เท้าอยู่นะคะ
ก็เลยยังวิ่งไม่ได้สิบเมตร
ก็บอกว่าแต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยตอนนี้ลดยาอยู่นะคะ

ส่วนงานวิ่งกับพี่ตูนตุลาคมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดที่ภาคใต้เนี่ยค่ะ
รอฟิตอีกนิดหน่อยนะคะรับรองว่าได้เจอกันแน่นอนค่ะ

พี่เมฆเขียนแซวตัวเองด้วยนักวิ่งตุ่มน้ำพอง
นะคะขอให้หายไวแล้วกันนะคะ